คุณผู้ชมครับมาอัปเดตเรื่องของโควิดสิบเก้ากันอีกสักหน่อยแล้วกันนะฮะ
ชอบใช้คำว่าร้านอาหารแห่งหนึ่งโรงแรมแห่งหนึ่งโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ฟิสเน็ตแห่งหนึ่งประชาชนถามว่าไอ้แห่งหนึ่งมันคือที่ไหนล่ะ
แล้วมันมันส่งผลกระทบนะคุณนอกจากคำว่าแห่งหนึ่งแล้วบางทีเขาใช้คำว่าย่าน
พอย่านปุ๊บเนี่ยมันไปทั่วหมดเลยเหมารวมเลย
แล้วไอ้คนที่เขาจะตรวจสอบอาการเขาจะรู้ไหมว่าไอ้แห่งหนึ่งตรงนั้นมันคือแห่งไหน
แล้วว่าเขาไปไหนมาไหนอย่างไรบ้างเพื่อให้คนที่ไปในห่วงเวลาดีกว่าเขาเนี่ย
ดูแลตัวเองตรวจสอบอาการและป้องกันตัวค่ะนะฮะ
เฝ้าสังเกตอาการแล้วก็ไปรับการตรวจโควิดสิบเก้า
หลังรับแจ้งจากบุคลากรของโรงเรียนว่าเข้าข่ายติดโควิดสิบเก้า
หลังตรวจพบว่ามีผลเป็นบวก
และมีประวัติไปใช้บริการฟิสเน็ตในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดประยอง
เฟซบุ๊คของคุณครูท่านนั้นออกมาเปิดเผยไทม์ไลน์ของตัวเองหลังติดโควิด สิบเก้า
ระบุแบบนี้ว่าไทม์ไลน์ของผมไม่มีตลาดแห่งหนึ่ง
ร้านอาหารแห่งหนึ่งแน่นอนบอกไปเลย

ธันวาคมเจ็ดโมงถึงสี่โมงเย็นเดินทางไปมหาวิทยาลัยราชพัฒน์รำไพพรรณี
แล้วก็ไปนั่งร่วมสนทนากับเทรนเนอร์ที่ติดเชื้อก่อนหน้านี้
วันรุ่งขึ้น ยี่สิบสี่ ธันวาคม เจ็ดโมงสี่สิบ ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีทำงานที่ทำงานตามปกติ
ช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที
แล้วก็ไปสอนพิเศษก่อนจะไปออกกำลังกายที่ฟิสเน็ตเดิมในช่วงหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มครึ่ง
ธันวาคมทำงานที่ทำงานตามปกติเวลา เจ็ดโมงสี่สิบ ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีและเดินทางกลับบ้าน
แล้วก็ไปซื้อของที่ท็อปจนถึงสามทุ่ม
ธันวาคมเจ็ดโมงสี่สิบถึงสิบหกสามสิบก็ทำงานที่ทำงานตามปกติ
กระทั่งมีข่าวว่าเทรนเนอร์ติดโควิดก็เลยรีบกลับบ้านทันทีเพื่อไปกักตัว
จากนั้นวันรุ่งขึ้น ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมเขาเดินทางไปสเวปที่โรงพยาบาลพร้อมกับแม่คือไปตรวจนะฮะ นะฮะแล้วก็รู้ผล ยี่สิบแปด ธันวาคม
โดยที่ตัวเองพบติดโควิดสิบเก้าแต่คุณแม่ผลเป็นลบก็คือไม่ติด
ซึ่งคุณครูคนนี้ทิ้งท้ายด้วยว่าทุกที่ที่ไปส่วนมากจะใส่หน้ากากอนามัยหมด
ยกเว้นฟิสเน็ตเพราะว่าออกกำลังกายก็เลยไม่ใส่

ซึ่งทำให้คนที่ไปในห่วงเวลาเดียวกับเขาเนี่ยก็สามารถที่จะป้องกันตัวเองได้
ส่วนที่ลำปางนะฮะคุณผู้ชมตื่นกันทั้งตำบลเลย ค่ะ
เพราะอะไรชาวบ้านหลายร้อยคนเขากังวลมากเลย
นะฮะหมู่บ้านวังหม้อเจดีซาวนะครับตำบลต้นทงชัยอำเภอเมือง
บอกว่าหลายร้อยคนเกือบพันคนแห่ไปตรวจโควิดสิ
ใช่เมื่อวานนี้ไงคุณทัศนัยที่เราเล่าข่าวไปอะ
บอกว่าผู้ชายคนนี้เขามาจากระยอง
แล้วเขาไปร่วมงานแต่งงานจำได้ไหม ใช่
แล้วงานแต่งงานโต๊ะจีนสองร้อยโต๊ะคนร่วมงาน สองพัน คน
ผู้ชายคนนี้เนี่ยเขามาจากระยอง
แล้วเขาเคยไปฟิตเนสที่เทรนเนอร์ที่ระยองติด
แล้วเพราะเอิญมันเผอิญไม่ได้หรอก
คือตัวเขาก็มีไข้ขึ้นด้วย มีอาการไงคือไข้ขึ้น ครับ
ทีนี้ก็เลยมีการคัดกรองตรวจคัดกรองที่โรงพยาบาลลำปาง
ปรากฏว่าผู้ชายวัย สามสิบสาม ปีที่มาจากระยองเนี่ยเขาติดโควิด

และชาวบ้านเนี่ยเดี๋ยวรอผลตรวจก่อนนะชาวบ้านแห่ไปตรวจแล้วนะ

ถูกต้องเพราะว่าชาวบ้านถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง
ไม่รู้ว่าผู้ชายคนนั้นเขาเดินไปโต๊ะไหนบ้างไงไปเจอใครบ้างก็ไม่ทราบ
ทีนี้ไปดูที่จันทบุรีตอนนี้มีการประกาศตามหาเพื่อนผู้ป่วยโควิด

หลังจากกลับจากบ่อนที่มรยองด้วยกันเพราะหวั่นว่าจะไปแพร่เชื้อเพิ่ม
โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีตรวจสอบประวัติผู้ป่วยที่ไปเล่นการพนันในบ่อนที่มรยอง
กลับไปจันทบุรีแล้วก็เข้าไปที่บ่อนอีกสามแห่งในจังหวัดจันทบุรี
ต่อมาสาธารณสุขประกาศตามหาตัวเพื่อนของชายวัยสามสิบสี่ปี
ผู้ชายคนนี้ติดโควิดก็เลยต้องตามหาเพื่อนคนนั้น
นั่งรถกลับมาจากบ่อนมรยองด้วยกันแล้วไปส่งเพื่อนคนนี้ที่สี่แยกตากศิลป์
ตอนนี้ติดตามตัวคนนี้อยู่เพราะมีความเสี่ยงสูงมาก
เพราะอยู่ใกล้ชิดกับคนที่ติดไปแล้วปรากฏว่าหาตัวไม่เจอ
ปิดมือถือหายออกไปจากบ้านแล้วเกรงว่าผู้ชายคนนั้นจะเอาเชื้อไปติดคนอื่นอีก

ดิฉันเห็นของกรมควบคุมโรคที่เขามีการแชร์กัน

หากคุณมีความลับเยอะให้ใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างหมั่นล้างมือ
บางคนกลัวคนใกล้ชิดรู้ว่าแอบไปไหนมาบ้าง
ใช่เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำค่ะใส่หน้ากากเว้นระยะห่างหมั่นล้างมือ

คนไปบ่อนก็ไม่กล้าเปิดเผยไงว่าไปบ่อนมา ใช่